พูดถึงเรื่องแบบนี้แล้วเราก็โยงต่อกันที่เรื่องของความเชื่อ

ใช่ฮะดังนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลกกันบ้างนะครับ
นี่เลยไปที่คุณกฤษดาแทร่โกยอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นเจ้าของโรงงานน้ำดื่มตรานาคาราช

ก็เป็นหนึ่งในลิสต์ที่ทีมข่าวของเรา

เรามีลิสต์ไว้เลยเหรอ ทำไมล่ะคะ?
เรามีลิสต์ว่าใกล้วันออกสลาก
เราจะไปหาจุดไหนอย่างไรวัดไหนแล้วก็ใคร
ดิฉันต้องเริ่มตั้งแต่อายุของนายกฤษดาเลยไหมคะเนี่ย
คืออายุ สี่สิบหก ปี
แต่ว่าที่เราไปหาพี่กฤษดาเป็นประจำ
เพราะว่าคือเขาถูกลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล

หกงวด คุณสามสิบหกงวดเลยเหรอ?
ใช่ครับแล้วพี่กิจสดาเขาบอกว่าในงวดนี้วันที่หนึ่งสิงหาคม
เหล่ามหาเทพรวมทั้งฤษีนารอดอายุ หนึ่งพันแปดร้อย ปี
รวมทั้งอัญมณีศักดิ์สิทธิ์คือที่ที่โรงงานเขา

สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยเนี่ยพญานาคอะไรอย่างนี้นะฮะ
เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เข้ามาบอกในสัมผัส
บอกว่าขอลงไปจำศีลนานร่วมสามเดือน
จึงประกาศหยุดให้เลขใดทั้งสิ้นก่อนอ้าว
อ้าว แปลว่าหลังจากนี้ก็ไม่มั่นใจว่าจะถูกหรือเปล่า
ใช่คือพี่กิจสดาบอกมาตั้งแต่ปลายงวดที่แล้วแล้ว
บอกว่าท่านจะไปจำศีลกันสามเดือน
ก็เลยไม่รู้ว่าท่านจะมาบอกเลขหรือเปล่า
ดังนั้นนะครับที่เคยซื้อลอตเตอรี่ทุกงวด
โอ้โหได้เงินมาทั้งหมดเนี่ยสิบล้านบาท
งวดนี้จะซื้อน้อยลง
จะซื้อเลขที่ชอบเท่านั้นโดยจะซื้อทั้งหมดเพียงแค่สิบห้าใบ
ลองวัดดวงดูเพื่อรักษาสถิตินะครับ

รักษาสถิติว่าต้องซื้อไว้เผื่องวดนี้จะถูกอีก

งวดนี่คือปีครึ่งนะคุณถูกไม่หยุดไม่เว้นเลยอะ
ส่วนงวดนี้ที่รักคือรักเลข๐
ทำไมอะ เห็นไหมเมื่อกี้หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ นะฮะ
คือรักเลขศูนย์ที่เหลือตัวเลขอื่นก็มาใส่เอง
แต่เขาบอกว่า นี่มีแปดศูนย์ข้างล่างใช่ไหม?

อย่างนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกับเขาก็กระจายความเสี่ยงดีนะคะ

คุณต้องมีทุนที่เป็นเงินเย็นแบบพร้อมจะเสียนะคะ
ไม่ใช่ว่าทุ่มเงินทั้งชีวิตมากระจายความเสี่ยงอันนี้เสี่ยงหนักเลยนะ
เอาเป็นว่าพอประมาณพอประมาณแล้วแต่ดวงใครดวงมัน
แต่ว่าพี่กิจสดาเขาบอกว่าดวงของพี่เขาจะถูกกับเลขศูนย์ในงวดนี้
เดี๋ยวรอลุ้น ก็ว่ากันไปไปอีกที่ไหมครับ
ไปที่เลยนะคะที่วัดกลางบางพระตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เด่นที่ดังที่นี่แหละสาธุชนก็ยังคงหลั่งไหลไปขอโชคลาภ
ขณะที่วัดเองก็เตรียมจัดงานครบรอบ สองร้อยสามสิบแปด ปี วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
เป็นการครบรอบหลวงพ่อทัพทิมพระประธานประจำวัด
ซึ่งสร้างในปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
หน้าตักหกสิบนิ้วสูง หนึ่งจุดแปด เมตรนะคะ
ส่วนสาธุชนที่ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบเนี่ยเขาก็บอกว่า
มีเลขเด็ดนะที่ปรากฏอยู่บนหินอ่อนเนี่ยค่ะ
มีทั้งเลขเซียมซีด้วยแล้วก็เลขหลักกิโลเมตรจากกรุงเทพมาที่วัดด้วย
โอ้โหก็บอกเลข

เพราะว่าจากกรุงเทพมาวัดเนี่ยนะสี่สิบหกกิโลเมตรนะคะ
นครปฐมโซสิบเจ็ดกิโลเอามาจากไหนก็วัดกันตรงนั้นแล้วกัน

ไม่ไปเหมือนเหมือนงวดนั้น

ที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรี

นักเสี่ยงโชคยังคงเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด

เมื่อวานนี้มีผู้ไปล้วงไข่

ได้เป็นเลขสี่เลขศูนย์เลขเก้านะครับ

วันเฉลิมพระชมพันศานะครับ

แน่นอนขายเกลี้ยงหมดแล้วแหละนะครับ

ถ้าจะเสี่ยงโชคนะฮะจะซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

และที่สำคัญทำงานหาเงินภูมิใจที่สุด
คืออันนี้ได้เงินแน่นอนแน่นอน

เงินออกไปก่อนแล้วโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาหาเราหรือเปล่านะ ครับ